อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ไม่รู้จะเล่ายังไงดีเลยเป็นนุ่มวัยยี่สิบปีชาวฉะเชิงเศร้า
เมาสุราหนักเลยเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์แล้วไปประสบอุบัติเหตุอะค่ะ
ทีนี้เนื่องจากเมาเนี่ยนะคือชนมันไม่หนักเท่าไหร่แต่เมาแล้วง่วงไง
พอประสบอุบัติเหตุตกลงไปที่เห็นเนี่ยคือหลับ
คือไม่ได้เสียชีวิตนะตอนแรกก็เข้าใจว่าโอ้โหทำไม
ช่องเราถึงเผยแพร่ภาพบุคคลเสียชีวิต

ตั้งแต่ช่วงตีสามจนช่วงเช้ามีคนแจ้งกู้ภัยรอบสอง
เจ้าหน้าที่ต้องมาปลุกอะก่อนจะส่งตัวกลับที่พักอะคุณ
คือรอบแรกมีคนแจ้งแล้วไปปลุกไม่ยอมตื่นไง
นอนต่อไปยันเช้าถึงจะต้องไปปลุกอีกรอบนึงนะคะ
อันนี้เรียกเมาหัวทิ่มของจริงอะค่ะ

นี่คือช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาของเช้าวันนี้นะคะ

รับแจ้งว่ามีเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนเสาไฟบนถนนเทพรัฐ
กิโลเมตรที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด ช่องคู่ขนาน
ขาเข้าชนบุรีหมู่ห้าที่ตำบลบางสมัคร
ก็เลยประสานหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาไปตรวจสอบซิ
ทะเบียนขอไข่คอควายคอควายสองหนึ่งเก้าระยอง
พลิกคว่ำอยู่ข้างทางด้านหน้ารถเนี่ยพังเสียหายนะคะ
ใกล้กันในพงหญ้าไปพบใครพบร่างชายวัยรุ่นอายุยี่สิบปีนี่
อยู่อย่างนี้เลยแต่เขานอนหลับอะ
บาดแผลก็คือถลอกตามร่างกายไม่มากนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปปลุกแต่ชายคนดังกล่าวไม่ยอมตื่น
ซึ่งสอบถามคนที่มาพบเขาก็บอกว่าชายคนนี้เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
แล้วประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ช่วงตีสาม
มีการโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแล้ว
พอกู้ภัยพยายามเข้าไปช่วยนี่โดนด่านะและยังโวยวายใส่ด้วย
เลยทิ้งชายคนนี้นอนต่อไปก่อนนะคะ

ซึ่งชายคนนี้พอลืมตาขึ้นมาพอเห็นตำรวจสั่งเมาเลยค่ะ
นี่นี่รอบสองก็ต้องพยุงกันขึ้นมาล้างหน้าล้างตา
และทางตำรวจก็เรียกวินรถจักรยานยนต์มาพาหนุ่มขี้เมาคนนี้
ไปส่งที่พักอย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้โหนี่คือต้องหิ้วกันขึ้นมา
โทษนะคะกินไปกี่ลังคะเนี่ย ค่ะโอ้โหตายแล้ว
เมาแล้วอย่าขับขี่นะคะนี่คือเขาโชคดีนะ
แค่บาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็หลับ
ถูกเพราะว่าจริงชนเสาไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหโอกาสเสียชีวิตมีสูงมาก
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะแต่หลับขาดขนาดนี้ก็ไม่ไหว
คราวหลังดื่มน้อยกว่านี้แล้วไม่ต้องขี่ไม่ต้องขับนะคะ